ดูบรรยากาศของวันพระใหญ่วันวิสาขบูชาวันนี้หน่อยนะครับ
ใช่แล้วบางคนคือบอกว่าแหมการการได้เราได้ทำเราได้ทำบุญในวันพระใหญ่แบบนี้เนี่ย

บางคนบอกว่าไปเวียนเทียนที่วัดไม่ได้ก็ต้องเวียนเทียนออนไลน์กันเหมือนกัน
ก็ปรับเปลี่ยนวิถีใหม่กันไปนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศไปที่เชียงใหม่นี่ที่เชียงใหม่นะครับ
อันนี้ก็คือวัดที่สำคัญคือวัดพระสิงห์นั่นเองนะครับ
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระอารามหลวง

ก็มีพุทธศาสนิกชนพากันเดินทางไปทำบุญ

ทางวัดเองนะฮะมีการกำหนดให้ญาติโยม
คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นข้อกำหนดทั่วไปนะฮะ

นั่งรับฟังพระสวดหรือเข้าไปในโบสถ์
จะทำบุญต้องเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยวันวิสาขบูชานี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ
ก็มีความเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
คือเป็นวันประสูจน์ตรัสรู้และปรินิพพาน
พุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็พร้อมใจกันในการทำบุญถวายอาหารคาหวานถวายสังขทาน
แล้วก็ฟังเทศฟังธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนช่วงค่ำเองแม้ว่าท่านจะเวียนเทียนไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้เขามีการเวียนเทียนออนไลน์ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำบุญออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วยิ่งพอเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากลแบบนี้นะคะ
คือในเว็บไซต์ที่เขาชวนเวียนเทียนออนไลน์นี่คือจะมีคำภาษาอังกฤษนะ
ให้ได้เลือกวัดที่เราสามารถไปเวียนเทียนได้ด้วย
นะฮะก็ลักษณะเหมือนว่าเราเวียนเทียนแหละแต่อยู่ที่บ้าน
แล้วก็รับฟังคำสวดมนต์ไปด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
อีกที่จังหวัดค่ะคือที่ระยอง
เมื่อเช้าก็มีชาวตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็มาร่วมกันตักบาทนำอาหารคาวหวานผลไม้ต่าง
ถวายแด่พระพิสุสงฆ์นะคะเนื่องในวันวิสาขบูชา
ส่วนใหญ่ประชาชนที่มาร่วมทำบุญวันนี้
ก็จะเป็นผู้เท่าผู้แก่ที่มาทำบุญ
ก็แต่งชุดด้วยผ้าไทยแต่งชุดสวยงามมา
รับศิลป์รับพรในวันพระใหญ่
เราได้ไปสอบถามคุณตาบำรุงรุ่งเรืองวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญ
คุณตาบอกว่าวันสำคัญแบบนี้ตาได้มาทำบุญแล้วก็รู้สึกสบายใจ
แม้ว่าจะมีโควิดระบาด
แต่พุทธศาสนิกชนก็ยังคงมีบางส่วน
ที่เข้าวัดมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล

วันวิสาขบูชาวันสำคัญทางศาสนาอีกวันหนึ่ง
การทำบุญก็เพื่อความสบายใจนะ
คำว่าบุญเนี่ยมันหมายถึงความสบายกายสบายใจ
เพื่อความสบายใจสบายกายด้วยนะฮะได้ทำบุญกันนะครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แม้ว่าในปีนี้จะไม่ได้มีการจัดกิจกรรม
การทำบุญตักบาทเนื่องในวันวิสาขบูชาในช่วงเช้า
หรือแม้กระทั่งการเวียนเทียนช่วงค่ำนะครับ
ก็เป็นการลดการรวมตัวกันของประชาชนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
แต่ว่าที่ถนนท่าชีตำบลในเมืองอำเภอเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม
ก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนต่างหอบลูกจูงหลาน
มาร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์ด้วยอาหารคาหวานข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในการดำเนินชีวิตภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
มีการสวมหน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็หน้ากากผ้า
ทั้งในส่วนของญาติโยมเองแล้วก็ในส่วนของพระพิสุสงฆ์ด้วยนะครับ
ส่วนคำขอพรในปีนี้ในวันพระใหญ่นี้
ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ ค่ะ

ขอให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างโรคระบาดต่าง
ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นเถิดนะครับ